เพราะว่าอะไรข่าวต่อไปแม่บัวผันทางโส
เออเตรียมหน้าห้านกันเลยนะจ๊ะ
ดูซิไปส่องว่าเลขอะไรนะคุณผู้ชมค่ะ
ไปเข้าวัดดีกว่าทำบุญ

วัดทำบุญ ต้องเข้าเข้าวัดก่อนถึงจะทำบุญได้เออนะคะ
เนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งลูกทุ่งสาวที่ให้โชคแฟนเลย
และก็นักเสี่ยงโชคมาแล้วหลายงวดนะจ๊ะ
สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวหมอลำบัวพันธ์ทังโส
ล่าสุดเจ้าตัวมีโอกาสเดินทางไปทำบุญที่วัดโป่งสะเก็ดจังหวัดชนบุรีค่ะ
ภายในวัดแห่งนี้มีพระฤษีประดิษฐานอยู่ภายในวัดแห่งนี้อีกด้วย
เจ้าก็ไม่ลืมนะคะที่จะขอพรนะคุณผู้ชม

ด้วยการล้วงหายจากหายนำโชค

ซึ่งล้วงลูกปิงปองได้เลข
เลข อ๋อ เลขเก้ากับเลขหกมันดูแบบว่า เก้าหกห้า เก้าหกห้า

ไม่ต้องงงนะมาทั้งเก้ามาทั้งหกเออนะคะ

ขอตัวเลขด้วยนะคะซึ่งตัวเลขจากทูปก็คือห้าแปดแปด

มันมีห้าเหมือนกันแต่เลขแปดแปดก็สวย
ขอให้วันนี้ทุกคนปังหมานนะคะ
เพราะว่าแม่บัวผันจากสถิติแล้ว
ให้โชคให้ลาบกับแฟนมาอืมสองสาม

ไปต่อละกันด้านนักร้องลูกทุ่งคุณก๊อตจีรพัฒน์ค่ะ
ต้องบอกว่าทั้งดีใจแล้วก็ภูมิใจสุดเลย
ที่สามารถผ่อนรถมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทได้

อันนี้เขาผ่อนให้คุณแม่ได้สำเร็จแล้วนะคะ

โอ้โหปรบมือเลยด้วย น่ารักเนาะ

อันนี้เป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่นะจ๊ะ

หน้าคนภาคภูมิใจซะหน่อยในตัวลูก

เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่แบบว่ามันดูแล้ว
มันมีความสุขนะก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องนี้กัน

คุณแม่มีชีวิตที่น่าอิจฉามาก
นี่ทำเซอร์ไพรส์ซะหน่อย อุ้ยตายฉันไม่รู้เลยลูกชาย ลูกชายน่ารัก
ส่วนใครที่กำลังรอจดป้ายทะเบียนรถนะ

เขาเป็นอีกหนึ่งลูกทุ่งที่มอบให้แฟนเพลงอยู่บ่อย

ค่ะป้ายทะเบียนรถที่หนุ่มก๊อตเนี่ยเขาให้คุณแม่ก็คือ
กทสี่หนึ่งหกมหาสารคาม
เลขนี้ก็สวยนะสี่หนึ่งหกจด สวยๆสามตัวมาแบบปังๆ
ไม่ต้องแบบกลับหน้ากลับหลังให้มันวุ่นวายเออ
ขอให้เป็นรถที่นำพาแต่ความเห็งความปังมาสู่ครอบครัวนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะสี่หนึ่งหก ตบมือทำไม คือหนึ่งหก
ตบมือทำไมตบมือทำไมหนึ่งหกหกหนึ่งเขาเคยออกไปแล้ว
งวดก่อนก่อนหน้างวดที่ผ่านมาไง